ดูเรื่องของสองสามีภรรยาสุดหลอนฮะ
ปลูกบ้านมานานกว่า ห้า ปีแล้วนะคุณ
แต่มันมีเสียงเหมือนหินปลาใส่บ้านทุกวี่ทุกวันเลย
ซ้ำทำให้คนในบ้านมีปัญหาทางจิตแล้ว
ตอนนี้คือกลัวใครมาปลาหินใส่บ้าน
หรือว่าบ้านหลังนี้มีอาถรรพ์

กี้หนึ่งศูนย์เก้าเหรอ เออนะฮะ
ดังนั้นเจ้าของบ้านจึงต้องพึ่งร่างทรงให้มาช่วยดู
อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิ
นายสุนทรและนางหนูกันสองสามีภรรยาเป็นเจ้าของบ้าน
เชิญร่างทรงมาช่วยทำพิธี
โดยร่างทรงยื่นเอามือชี้ไปมายืนแล้วเอามือชี้ไปมา
ก่อนจะชี้ไปตรงบันไดบ้านแล้วพูดว่ากูถูกฝังอยู่ใต้บันไดนี้
ช่วยขุดกูขึ้นมาด้วยพูดแบบนี้อันนี้ร่างทรงเขาพูดนะ
จากนั้นทางเจ้าของบ้านญาติญาติแล้วก็เพื่อนบ้านที่มาดู
ก็ช่วยกันเลยเอาจอบเอาเสียมมาขุดบริเวณดังกล่าว
ลึกลงไปเป็นหลุมแบบเมื่อกี้เมตรห้าสิบลึกลงไป
ก็พบวัตถุที่ชาวบ้านอ้างว่าคล้ายกับกระดูกของมนุษย์

กูชื่อพ่อท้วมประเสริฐศรีเป็นคนอำเภอกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์
เมื่อก่อนอดีตเป็นโจรขโมยวัวควายไปขาย

แต่ผู้ใหญ่บ้านสมัยนั้นจับได้ว่าเขาเป็นโจร
เขาเลยไปแจ้งให้พวกคนป่าคอมมนิตมาฆ่ากู

เขาตัดแข้งตัดขากูแล้วนำร่างมาฝังดิน
อยู่บริเวณใต้ถุนบ้านใต้ถุนบันไดหลังนี้
นานถึง แปดสิบเจ็ด ปีแล้วคุณ
กูอยากจะขึ้นจากหลุมฝังศพแห่งนี้สักที
จะได้ผุดไปเกิดนะฮะต่อไปกูจะไม่มาหลอกหล
ที่เคยผ่านมาแล้วช่วยทีนำกระดูกกูช่วยนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีทางศาสนาเพื่อจะส่งดวงวิญญาณไปผุดไปเกิดให้ด้วยนี่เสียงจากร่างทรงนะ ที่เขาว่าผีเนี่ยมาเข้าร่างนะฮะ ด้านของนายสุนทรเจ้าของบ้านบอกว่าสาเหตุที่ต้องเชิญร่าง อืมค่ะ
ทำพิธีเป็นเพราะตัวเขาเองและภรรยาเนี่ยปลูกสร้างบ้านนี้มานานถึงห้าปีแล้วตั้งแต่สร้างบ้านเนี่ย

ไม่ค่อยสบายอกสบายใจเหมือนมีอาถรรพ์
อยู่แล้วไม่เป็นสุขอยู่แล้วมันรู้สึกอ่า
มีแต่เรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น ขออภัยครับ

จะมีเสียงดังลั่นไปทั้งบ้านเลยนะ
เสียงดังโครมเปรี้ยงปร่าง
บางครั้งยังมีเสียงเหมือนคล้ายคน
เอาก้อนหินก้อนเล็กบ้างใหญ่บ้าง

และก้อนหินมันก็ไหลลงจากสังกษีเนี่ย
เหมือนกับก้อนหินมันไหลออกมาจากกล่องสังกษีลง

สังกษีมันเป็นร่องเนี่ยก็ไหลแกล้ง
ทีนี้พอเขามาดูเนี่ยเอาไฟฉายมาส่องดูมันก็ไม่มีหินสักเม็ดเลย
ก็เกาหัวแกรกสิงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

บางครั้งก็ได้ยินเสียงเรียกหานะฮะ

เป็นเสียงคนเนี่ยนะเหมือนเสียงคนหรือเสียงผีก็ไม่รู้
จนพอรับเขาเรียกว่าขานรับไป
แล้วก็เดินออกมาดูเหมือนเรียกคุณอาริยา
อืมแล้วดิฉัน ดิฉันเดินออกไปดูเออแล้วก็ไม่มีใครไงทีนี้มัน ก็หลอนสิคะ อริยาก็ อะไรคะ เออ
แต่เขาบอกว่าพอหลังจากที่เอาร่างทรงมาทำพิธีเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เสียงต่างเสียงหินที่มันกล้องแกล้งกล้องแกล้งร่องสังกษีมันก็หายไปนะ
แต่ทีนี้ก็ต้องดูนะในหลุมมีกระดูกมนุษย์จริงหรือเปล่า
แล้วก็ถูกแยกฝังไว้ตรงไหนบ้างอีกนะฮะ